มาตามเรื่องนี้กันหน่อยที่เมื่อวานเล่าไปว่ามีหนุ่มนักวิ่งคนนึงไปออกกำลังกายในสวนสาธารณะแถวแถวจังหวัดนนทบุรี
ปรากฏว่าก็ไปซื้อน้ำเปล่านะคะน้ำขวดจากร้านเร่ที่อยู่ข้างห้องน้ำ
ซื้อมายังไม่ทันดื่มวางเอาไว้แล้วก็ไปวิ่ง ย้อนกลับมาเปิดดื่มรู้สึกเหมือนกับรถมันเฝื่อนๆแปลก
แล้วก็มีอาการแปลกๆเลยนะคะจนถึงขั้นหมดสติแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะคะและคาดว่าอาจจะมีใครใช้เข็มเจาะไปที่ขวดแล้วก็ใส่สารพิษบางอย่างไปในขวดน้ำหรือเปล่า
แต่ประเด็นนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะคะเช่นมันเป็นไปได้หรอเอ๊ะมันดูแปลกๆนะถ้ามีคนใช้เข็มเจาะจริงคุณเปิดขวดน้ำดื่มน้ำมันก็ต้องรั่วออกมาทางรูเข็มอันนั้นด้วยสิเราหาคำตอบมาให้นะคะ
เรื่องนี้นะคะหนุ่มนักวิ่งที่โพสต์เรื่องก็คือนายวิโรธไสระบาทนะคะเขาบอกว่าอาการเขาหนักจริงๆหลังจากดื่มน้ำอะภาพหมุนหายใจติดขัดทรงตัวไม่ได้ไม่มีแรงลิ้นแข็งพูดไม่ชัดหมดสติต้องหามส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาล สองถึงสาม วันเขาวางขวดน้ำไว้ตรงนี้ในสวน สาธารณะนะคะ อืม ครับ
เขาก็บอกว่าแบบนี้ไม่ได้ต้องแจ้งความกลัวว่าคนร้ายจะไปก่อเหตุกับคนอื่นลักษณะนี้อีกไปแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็มีการตั้งข้อสังเกตเยอะคนไม่เชื่อก็มีคนมองว่ามันแปลกเกินไปก็มี
เราไปคุยกับนักวิชาการมาให้ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ไม่เคยมีข่าวว่าใครถูกมอมยาแบบนี้ในสวนสาธารณะมาก่อน
แล้วผู้เสียหายเองก็ไม่ได้รับความเสียหายในลักษณะของการถูกปลดทรัพย์หรือว่าถูกทำอะไร
ก็อยากจะให้รอผลตรวจก่อนว่าสารปนเปื้อนในน้ำเนี่ยมันมีอะไรหรือไม่
ให้รอผลตรวจเลือดตรวจปัสสาวะของผู้ชายผู้เสียหายคนนี้ก่อนน่าจะดีกว่า
ที่สำคัญก็คือคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคุณถูกเจาะรูที่ขวดน้ำแล้วก็ใส่ยาเข้าไปแบบนี้เนี่ย
ตอนที่ยกน้ำขึ้นมาดื่มเนี่ยน้ำมันไม่รั่วออกมาบ้างเลยเหรอ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคุณยังไม่ได้เปิดเลยแล้วคนร้ายแอบเจาะแล้วใส่อะไรลงไป
เวลาคุณเปิดแล้วคุณดื่มน้ำมันก็ต้องออกทั้งปากขวดและรูรูที่เป็นรูเข็มเจาะ
แล้วคุณจะไม่รู้สึกเลยเหรอว่าทำไมน้ำมันพุ่งออกมาแบบโอ้โหเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้เนี่ย
คุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรานะคะก็ไปคุยกับอาจารย์มาให้นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็อธิบายถึงกรณีนักวิ่งคนนี้แหละ

บอกว่าอาการคล้ายโดนสารสเตียรอยด์

ถ้าโดนเข้าไปผลข้างเคียงก็คล้ายกันแบบนี้
ก็คือจะคลื่นใส่อาเจียน
วิงเวียนความดันสูง

ชาไม่รู้สึกนี่นะคะ
ถ้าใช้เกินขนาดถึงขั้นเส้นเลือดหดตัวได้
แต่ว่ายาในลักษณะของสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ

แต่ก็ถ้าจะสืบจริงก็สืบได้แหละว่ามาจากไหน
เพราะส่วนใหญ่ผู้ใช้สารสเตียรอยด์ไม่สามารถนำไปใช้ได้เอง
จะต้องหมอสั่งเท่านั้น
อาจารย์บอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะอาการข้างเคียง
บอกว่าใจเย็นก่อน เรื่องนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุป
ถ้าโดนวางยาจริงตรวจสอบสองสามวันก็รู้แล้ว
นี่ค่ะก็เนี่ยถ้าฉีดยาเข้าไปในขวดน้ำเนี่ยนะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวลองทดลองดู
คือถ้าฉีดสารบางอย่างเข้าไปแทนที่น้ำเนี่ยครับ
มันก็ทำได้แต่เวลาดื่มเวลาจะเทเนี่ย
ก็น่าจะรู้ว่าอะน้ำมันมีรูเดี๋ยวลองนี่ไงครับ
นักข่าวของเรากับอาจารย์จะลองทดลองนะคะ อืม นี่
ลองดูถ้าเจาะแบบนี้นะ อ่า จิ้มเข้าไป
นี่ไงน้ำก็จะพุ่งออกมา
จากรูที่เจาะนะคะ นี่ค่ะอาจารย์ก็เลยตั้งข้อสังเกต อืม
เอาไว้แบบนี้ถ้ามีคนเอาเข็มไปเจาะจริง
โดยที่คุณยังไม่ได้เปิดน้ำดื่มเลยเนี่ยนะครับ
เจาะปุ๊บ ฉีดสารเข้าไป
แล้วเดี๋ยวน้ำจะพุ่ง แต่มันก็ ต้องใช้ เวลานะ ฉันว่าจะไปก่อนนะ
ถ้ามีจะจะมีคนมาทำแบบนี้นะใช่ไหม ค่ะ
นี่ไงน้ำพุ่งออกมา คือทีมข่าวก็ไปคุยกับหนุ่มนักวิ่ง
คนที่โพสต์เอาไว้นะคะก็บอกว่าก็รู้สึกไม่สบายใจ
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นคนทำเองหรือเปล่า
ถ้ามีคนไปเจาะรูฉีดสารอะไรเข้าไปจริงน้ำก็จะต้องพุ่งออกมาแบบนี้นะ
แต่เจ้าตัวคนโพสต์เนี่ยค่ะหนุ่มนักวิ่งคนนี้
เขาบอกว่าเอาจริงตอนนั้นเขาก็ไม่ได้สังเกตหรอก
เพราะวิ่งมาเหนื่อยมาถึงก็เปิดน้ำดื่ม
รู้แค่ว่ารสชาติน้ำมันเฟื่อน
สัมผัสได้ก็แค่รสชาติของน้ำ
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีศัตรูที่ไหน

อยากจะให้ตำรวจหรือคุณหมอก็ได้
ตรวจแบบชัดไปเลย

โดนมิจฉาชีพวางยาแล้ว แปดสิบ

คงไม่มีใครไปทำอะไรเล่นแบบนั้นแหละฮะ

มันไม่มีเหตุผลที่จะทำครับ

แต่ถ้าถามว่าเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันแบบนี้ไหมนะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบมาได้ข้อมูลมาว่าเมื่อกลางเดือนมิถุนายน
มีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นกับหนุ่มเป็นไกด์อะค่ะไกด์นำเที่ยว ไปเล่นฟิตเนส ครับ
เขาบอกว่าถือขวดน้ำดื่มมาจากบ้านเอาไปวางไว้ใกล้ใกล้จุดที่ออกกำลังกาย
ตอนที่หยิบน้ำมาดื่มรู้สึกรสชาติมันเฝื่อนแปลก
แล้วก็มีอาการหน้ามืดตอนที่เดินไปที่รถ
แต่โชคดีมีคนมาประคองเอาไว้ได้
หลังจากนั้นถึงขั้นเป็นลมหมดสติรู้สึกตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาล
แต่ว่าไม่ได้ไปตรวจหาสารพิษในร่างกายเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูง
แล้วก็ไม่ได้หยิบขวดน้ำกลับมาด้วยก็เลยไม่ได้มีการตรวจหาสารพิษ
แต่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
นี่ค่ะมีคนที่เขาบอกว่าเคยเจอกับเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกัน